พบกับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรธค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็เตรียมที่จะยกเลิกการใช้วีดีโอช่วยตัดสิน
นอกจากนี้นะคะก็ยังบอกด้วยค่ะว่า

ยังมีการล็อกผลการแข่งขันอยู่ค่ะ
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาเปิดเผยถึงกรณีการล็อกผลการแข่งขันเพิ่มเติม
ว่าณตอนนี้มีอดีตผู้ตัดสินคนหนึ่ง
พยายามที่จะติดต่อกับผู้ตัดสินที่ทำงานอยู่ณปัจจุบัน
เพื่อกำหนดผลการแข่งขันรุ่นข้างหน้า
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ดำเนินการเป็นรูปแบบของขบวนการนะคะ
โดยสมาคมก็กำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ซึ่งหากมีหลักฐานที่แน่ชัดแล้วก็ชัดเจน
ก็จะดำเนินคดีสูงสุดอย่างแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังฝากเตือนไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ

เพราะว่าทั้งหมดผิดต่อพระราชบัญญัติการกีฬาค่ะ
มีโทษทั้งจำคุกด้วยนะคะ
ซึ่งถ้าหากว่ามีเบาะแสก็ขอให้แจ้งกับสมาคมกีฬาฟุตบอลทันทีด้วยค่ะ
ถ้าท่านรักประเทศไทยรักวงการกีฬาฟุตบอลจริง
แล้วก็เป็น วงการที่เคย เป็นน้ำเลี้ยงให้ท่านได้ทำมาหากินในอดีต

แล้วใคร บ้างที่ยัง ไม่ยอมเลิก
ยังวนเวียนอยู่ในวังวนของความชั่วร้ายเนี่ย

แล้วถ้าผมมีหลักฐานผมไม่มีละเว้นพวกท่านเด็ดขาด
จากเรื่องการล็อกผลการแข่งขันแล้วนะคะ
ก็ให้ติดต่อเข้ามาเป็นแมชไปนะคะ
โดยทีมเจ้าบ้านจะเป็นผู้ที่ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
และก็จะต้องมีห้องรับรองสำหรับการวางระบบด้วยค่ะ

แข่งขันพร้อมกัน สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
เกมนัดแรกเสมอกันมา สอง ประตูต่อ สอง ค่ะ
ต่อกันที่การประชุมคณะเตรียมความพร้อมนะคะ
สำหรับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ที่มีขึ้นเมื่อวานนี้
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการตัดสินของเจ้าภาพอินโดนีเซียในกีฬาชนิดต่างค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้นะคะพลตำรวจพลตรีจารึกอาริยราชการันค่ะรองประธานและเลขาธิการ
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ไม่ได้รู้สึกกังวลค่ะเพราะว่ากีฬาที่เป็นความหวังของเจ้าภาพ
มักจะเป็นคนละชนิดกีฬาที่เป็นความหวังของไทยค่ะ
เช่นปัญจศรีรัฐซึ่งอินโดนีเซียก็มีความเชี่ยวชาญอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าภาพไม่น่าจะใช้เล่เหลี่ยมในการตัดสิน
นอกจากนี้นะคะคณะกรรมการโอลิมปิกก็มั่นใจด้วยค่ะว่า
ไทยจะเสียตำแหน่งเจ้าเหรียญทองให้กับมาเลเซีย
ไทยจะกลับมาเป็นที่หนึ่งในบรรดาชาติในอาเซียนได้อย่างแน่นอนค่ะ
ทั้งหมดนี้คือข่าวกีฬานะคะ พิชชีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ